ช่วงเวลานี้นะครับก็เป็นช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้าของประสบกรณิกรนะครับ
เป็นช่วงเวลาการแสดงความอาลัยนะครับ
ก็คงจะเป็นบรรยากาศแบบนี้ต่อเนื่องไปจนกว่าจะเสร็จสิ้นพระเจ้าพิธีนะครับ
อย่างไรก็ตามก็มีข่าวที่ผมเชื่อว่าคนไทยฟังแล้วไม่ค่อยสบายใจมากนัก
วันนี้ฝ่ายความมั่นคงออกมายืนยันนะครับคุณผู้ชมครับว่ามีกลุ่มที่กำลังเตรียมการก่อความไม่สงบ
ก่อความไม่เรียบร้อยในช่วงของงานพระราชพิธีนะครับ
เป็นกลุ่มผู้ไม่หวังดีในช่วงของงานพระพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
อย่างไรก็ตามฝ่ายความมั่นคงทุกฝ่ายได้เตรียมพร้อมในการดูแลสถานการณ์ทุกอย่างให้ดีที่สุดครับ
โดยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้เปิดเผยข้อมูลนี้หลังเป็นประธานในการเปิดกองอำนวยการร่วมงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ที่ห้องประชุมยุทธนาธิการกระทรวงกลาโหม
พลเอกประวิทย์บอกว่าเพื่อให้การบริหารจัดการด้านการรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกประชาชนในเรื่องเส้นทางการเดินทางเข้าพื้นที่
เพื่อถวายบังคมพระบรมศพ ในช่วงพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยรวดเร็ว และมีความปลอดภัยขั้นสูงสุด
คณะอนุกรรมการฝ่ายรักษาความปลอดภัยและการจราจร จึงได้จัดตั้งกองอำนวยการร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ เพื่อเป็นหน่วยประสานงานให้กับหน่วยงานด้านการรักษาความปลอดภัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ขณะเดียวกันพลเอกประวิตรยอมรับว่าในทางการข่าว ได้รับรายงานว่ามีกลุ่มคนทั้งในและนอกประเทศเตรียมก่อความวุ่นวายในช่วงงานพระราชพิธีนี้ด้วย
ก็ห่วงห่วงทุกเรื่องเลยห่วงทุกเรื่องเลยห่วงห่วงทุกเรื่องที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องของกองก่อกวนเรื่องต่อต้านเรื่องอะไรต่างๆ
เพิ่มกำลังเต็มที่กำลังไม่ต้องถามเรื่องกำลัง เราต้องทำให้เกิดความทุกอย่าง
และให้เกิดความพร้อมทุกอย่าง เพราะคนที่ต่อต้านเนี่ยมันกำหนดชัดเจน
งานนี้เป็นงานหนึ่งในโลกนะ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ตรงนี้ก็มีมีข่าวมานานแล้วนะครับเราก็ทำงานด้านการข่าว
เป็นการปลุกระดมผ่านโซเชียลเพื่อจะก่อกวนในพิธีพระบรมศพ
ซึ่งตอนนี้ก็แจ้งเตือนให้ทุกฝ่ายเนี่ยได้ติดตามข้อมูลข่าวสาร

แต่ผมมั่นใจโดยส่วนตัวผมมั่นใจนะครับว่าพี่น้องประชาชนที่เกิดมาเป็นคนไทยทุกคนเนี่ย ในใน
ของพระองค์ท่านที่สร้างให้กับแผ่นดินมาโดยตลอด
และพิธีพิธีครั้งนี้เป็นพิธีสำคัญ
ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะร่วมกันในการเข้าร่วมพิธี
สองก็คือช่วยกันดูแลในเรื่องของความ กระบวนการต่างๆที่จะมาก่อกวน
จะมาสร้างความเสียหายให้กับพระราชพิธี

หรือแม้แต่ส่วนความมั่นคงอื่นๆเนี่ยก็ได้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับ
ขณะที่พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษก

ยืนยันว่าตำรวจมีการดูแลรักษาความปลอดภัย

ที่ผ่านมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

บูรณาการร่วมกันมาตลอดนะคะ

บริเวณรอบพระบรมมหาราชวังท้องสนามหลวง
แล้วก็บริเวณโดยรอบงานพระราชพิธี
เข้มงวดในทุกจุดคัดกรอง
ทั้งวงในวงกลางและก็รอบนอก
ทางการข่าวนั้นยังไม่พบเหตุบ่งชี้อะไรเป็นพิเศษนะคะ

กู้เกียรติศรีนาคาแม่ทัพภาคที่หนึ่งกล่าวว่า
กองทัพภาคที่หนึ่งได้รับมอบหมายในการจัดริ้วขบวนอิสริยยศให้สมพระเกียรติ
พร้อมดูแลรักษาความปลอดภัยโดยรอบ
ขอให้ประชาชนมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่ของทหารค่ะ